คืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

ที่ฟ้องกันอยู่ในชั้นศาลนะน่าจะคดีที่๕

เพราะว่ามีคดีแพ่งแรกสุดเลยที่ครูปรีชาไปฟ้องหมวดจรูนเอาไว้
ยักยอกทรัพย์หวยรางวัลที่๑

แล้วก็มีที่หมวดจรูนไปฟ้องกลับครูปีชาหลังจากที่สารแพ่งประทับรับฟ้องว่าเบิกความเท็จในชั้นศาล

มีคดีอาญาที่ทั้งสองคนก็ฟ้องในชั้นศาลกันอีก
ที่ฟ้องเองเพราะว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
และวันนี้ครูปรีชาไปยื่นคำร้องต่อสารนะครับ
ทนายของหมวดจรูนกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ซึ่งทั้งสองคนนั้นครูปรีชาบอกว่า

ซึ่งเป็นคู่กรณีกับหมวดจรูนนะครับ
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ก็มีทนายความของเจ๊บ้าบินไปด้วย
ชื่อว่านายสุชพงศ์บุญเสริมนะครับ
ส่วนทนายสุพัฒน์ทนายความของครูปรีชา

คดีนี้เป็นคดีที่สืบเนื่องจากทางคดีแพ่งนะฮะ
ทนายสุธพงศ์บอกว่าคดีนี้
สารนัดมาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องย่อยของคดีแพ่ง
ในการพิสูจน์กรรมสิทธิ์ของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนห้าใบสามสิบล้าน
ตอนนี้คดีแพ่งคดีนี้ถูกจำหน่ายคดีชั่วคราว
สารบอกว่าให้รอฟังผลการตัดสินของคดีอาญา
แต่ระหว่างการจำหน่ายคดีชั่วคราว
ปรากฏว่าทางฝ่ายโจทย์ก็คือครูปรีชา
ได้ร้องขอต่อสารว่าขอให้ตรวจสอบหน่อย
เพราะมีผู้นำข้อมูลในสำนวนออกไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ

วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีก็เลยนัดพร้อมมา

โดยเป็นการฟ้องสองคนที่ครูปรีชาฟ้องในครั้งนี้นะครับ
ก็คือนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ฐานนำข้อมูลไปเผยแพร่ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ฐานเอาคลิปเสียงไปเผยแพร่ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
โดยทนายสิทธานั้นวันนี้ขอเลื่อนศาลนะครับ
โดยขอเลื่อนสารไปเป็นสี่มิถุนายนเวลาเก้านาฬิกานะฮะ
ส่วนนายอัจฉริยะ ก็ ขอเลื่อนนะครับ
สารก็นัด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวเองก็พยายามจะสอบถามว่า
ครูปรีชามาฟ้องว่าเออคลิปเสียงมันถูกเผยแพร่ออกไป

เพราะเป็นหลักฐานทางคดีมันเป็นคลิปเสียงอะไร

ทางทนายความของฝั่งครูปรีชาที่มาด้วยกันบอกว่า
ก็เป็นคลิปอย่างที่เราเห็นเห็นเป็นข่าวอย่างที่รู้รู้กันนั่นแหละ

ทางโจทย์เขาร้องขอว่ามีผู้นำข้อมูลในในสำนวนไปเผยแพร่
ซึ่งน่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล
ก็ปรากฏว่าทางทนายจำเลยเนี่ย เขาขอเลื่อนมา
ศาลก็อนุญาตให้เลื่อนก็จะเลื่อนไปวันที่สี่มิถุนายน

แล้วก็จะมีเกี่ยวพันถึงคุณอัจฉริยะ

ศาลก็จะนัดไปเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ต้องรอทุกฝ่ายไว้เป็นการนัดพร้อม

لا. ก็วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม?
ครับมาเพื่อเพื่อรับทราบว่าจะต้องเลื่อนไปวันไหน

แต่เพียงแต่ว่ามีการเอาไป
ก็จะต้องมาเทียบเคียงในวันที่ที่ศาลจะกำหนด
ซึ่งซึ่งต้องรอดูให้สารท่านพิจารณา

ฝ่ายคุณปรีชาเนี่ยเขาไม่ได้เผยแพร่นะครับ

เป็นไปตามที่เผยแพร่อย่างที่เป็นข่าวที่รู้กัน

มันเป็นเรื่องย่อยที่อยู่ในคดีคดีหลักของมัน

คุณปรีชาเขาฟ้องคุณจรูนเกี่ยวเรื่องกรรมสิทธิ์ใน

แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่จำหน่ายชั่วคราวไปแล้วเนี่ย

ให้ศาลไต่สวนว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่

ส่วนย่อยที่เกี่ยวกับว่าทางทนายเจิด

เอาข้อมูลไปเผยแพร่ส่วนหนึ่งทาง เฟซบุ๊ก

ที่คุณอัจฉริยะเอาคลิปเสียงไปเผยแพร่

รอให้ศาลตัดสินไม่ควรไปตั้งศาลพิเศษอะไร
เพื่อให้สังคมมันเกิดความรู้สึกแตกแยกกัน

ใคร่ครวนค่ะนี่ก็ไปศาล

นักข่าวก็รอกะว่าพอออกมาปุ๊บก็จะสัมภาษณ์

สัมภาษณ์ทนายอยู่พอดีครูปรีชาเห็นแวบขึ้นรถไปเลย ใช่ขึ้นรถไปเลย อ๋อเหรอ
ก็ไม่ทันได้สัมภาษณ์นะคะนักข่าวของเราก็เลยยกหูหาครูปรีชาก็
เลยโทรศัพท์ไปถามครูก็บอกว่าให้ไปถามทนายอืม
ครูก็ตัดสายไปเลยนะคะเนี่ยแผ่นดีวีดีที่ครูปรีชาเอาไป
ก็มอบให้กับทนายไปแล้วครูบอกแบบนี้ก็ไม่มีข้อมูลอะไรให้
ไม่ยอมตอบอะไรเลยนะคะส่วนหมวดจรูนค่ะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ก็ไปที่ศาลเหมือนกันไปกับภรรยานะคะก็บอกว่าวันนี้ที่ไปศาลเนี่ย
อยากจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็จะไปให้กำลังใจ
ตัวแทนทนายความคือถ้าไม่ไปก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยอยากจะไปทั้งที่วันนี้คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมวดจรูนนะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับทนายสิทธากับนายอัจฉริยะที่ครูปรีชาเขาไปฟ้อง
แต่ว่าหมวดจรูนก็เลยไปให้กำลังใจหน่อยไปดูหมวดจรูนก็บอกว่า
มั่นใจนะคะที่จะต้องไปสารอีกครั้งสี่มิถุนายนนี้
บอกว่าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรความจริงก็คือความจริงเอาความจริงมาสู้กัน
ส่วนที่นายอัจฉริยะบอกว่าทนายความของครูปรีชาจะขอให้สารออกหมายเรียก
ภรรยาและลูกสาวของหมวดจรูนให้ไปเป็นพยานเรื่องนี้จริงไหมนักข่าวเราก็ถาม
จรูนก็บอกว่าได้ยินข่าวเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่มีหมายเรียกมาที่ภรรยาหรือลูกสาวให้ไปเป็นพยานเลย
ถ้ามีจริงหมวดจรูนบอกว่ามันชักจะเละเทะไปกันใหญ่ละ ก็ฝากถามว่าจะทำลายครอบครัวด้วยเหรอนะคะ
ก็เลยต้องรอลุ้นว่าสารท่านจะประทับรับฟ้องหรือเปล่าถ้าประทับรับฟ้องหมายความว่าคดีมีมูล

นักข่าวเราก็ถามหมวดจรูนว่าได้ฟังหรือยังฟังแล้วเป็นยังไง
เป็นคลิปเดียวกันกับของทนายสิทธาหรือเปล่า
เพราะว่าทนายสิทธาก็ทำคดีให้หมวดจรูนเนี่ยค่ะ
จรูนบอกว่าไม่รู้นะคะว่าคลิปของนายอัจฉริยะ
กับคลิปของทนายสิทธาเป็นคลิปเดียวกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่านายอัจฉริยะไปเอาคลิปเสียงมาจากไหน
แต่เท่าที่ฟังคลิปเสียงจากทนายสิทธา
มันใกล้เคียงกันกับของนายอัจฉริยะ
จรูนบอกแบบนี้ค่ะลองฟังเสียงหมวดจรูนดูนะคะ
ก็ผมฟังมาก่อนแล้วนะผมมีผมผมก็มีอยู่แล้ว

จากจากที่ที่ ทนายขอไปนี่แหละผมก็ได้ฟังจากทนายเนี่ยนะ คือคลิปที่ปล่อยไปก็อยู่ใน สี่พันห้าร้อย คลิปนั่นเหมือนกันใช่ไหมว่ามันเยอะ มันก็มีส่

ไม่รู้ว่ามาจาก ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามาจากไหนหรอกนะ
แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับที่ที่ผมมีอยู่ที่ทนายมีอยู่
คือเราอาจจะฟังเป็นฉบับเต็ม เราก็ไม่รู้นะ

คลิปตรงนั้นนะคลิปตรงนั้นก็คงไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะ

ผมว่า แต่มีเรื่องนี้มาจริงไหมครับมีหมายเรียกมาจริง ไม่มี

แต่ถ้ามันเป็นความจริงแล้วผมว่ามันจะ

จะทำลายครอบครัวผมมาก ไปกว่านี้อีกสักเท่าไหร่
อย่างนี้ดีกว่าฝากถาม นะ
ทำไมถึงจะต้องมาทำลายครอบครัวผมเยอะแยะขนาดนี้

นอกเหนือจากนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาทนายอีกทีก่อนว่า
สมควรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะ
สรุปว่าที่มาวันนี้นี่ทำอะไรบ้างครับ ก็มา
มาดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง

กับน้องๆที่เป็นตัวแทนของทนายมา

อยากจะรู้แค่นั้นเองว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ความจริงเรื่องนี้วันนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมี

เพราะมีข่าวที่นายอาชิริยะบอกว่า
มีสองในพยานทั้งหลายเนี่ยขอถอนตัวแล้วเนี่ย

ก็ไปเจอเจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบินทั้งสามเจ๊เขาตอบเรายังไงเดี๋ยวมาตาม
วันนี้เนี่ยผู้ที่เดินทางไปที่ศาลไปแทนทนายสิทธานะครับ
ก็คือนายธนทัศน์จันมิ่ง
เป็นผู้รับมอบฉันทะจากทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
โดยบอกว่าทนายตั้มมาที่ศาลไม่ได้
ในวันนี้ก็เพราะว่าเดินทางไปต่างประเทศไปยูเครนครับ

ซื้อตัวฟุตบอลยูฟ่าแชมเป็นลีก

เลี้ยวภูกับเรียลมาริดคืนวันเสาร์นะครับ

สารอนุญาตให้เลื่อนเป็นวันที่สี่มิถุนายน
ก็ถามว่าที่ครูปรีชายื่นฟ้องในครั้งนี้เพราะอะไร นายธนทัศน์บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ ทนายสิทธาโพสต์รูปไฟล์คลิปเสียง

ไอ้คลิปทั้งหมดนี้ที่ว่าเป็นหลักฐานอะไรพวกนี้เนี่ย
จะเอาไปใช้ประกอบสำนวนได้ไหมหรือว่าได้มากได้น้อยอะไรยังไง
ซึ่งนายธนทัศน์ก็เปิดเผยว่า
ตอนนี้ทนายสิทธาคัดเลือกแล้วเหลือประมาณเจ็ดร้อยกว่าคลิป
เดี๋ยวจะเอามายื่นเป็นหลักฐานต่อสาร
เพื่อให้ใช้ประกอบพิจารณาคดีในวันที่สี่มิถุนายนนี้ด้วย
เนื่องจากทนายสิทธาเดินทางไปต่างประเทศครับและ
พร้อมกับคดีที่เขาฟ้องอาญามาเลย

คือจะเอาทั้งเจ็ดร้อยกว่าคลิปมาส่งเป็นหลักฐานเลยเหรอครับ?

อันนั้นเรื่องนั้นผมไม่ทราบอะครับเดี๋ยวต้องรอถามทนายดีกว่า
รอทนายกลับมาก่อนนะครับ

แต่วันที่สี่มาแน่นอน มาแน่นอนครับ
ไปคุยกับเจ๊เจ๊เขาหน่อยก็เจอเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลนะคะ
เจอเจ๊บ้าบินเจอเจ๊พัดเขาก็ไปขายลอตเตอรี่กันตามปกติ
ทั้งสามเจ๊เขายังยืนยันยังเหนียวแน่นค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีพยานคดีนี้สองคนสารภาพแล้วสามเจ๊ก็เลยยืนยันบอกว่า
คนที่นายอัจฉริยะพูดถึงไม่ใช่เจ๊เจ๊ทั้งสามคนนี้แน่

แล้วก็สี่มิถุนายนถ้ามีหมายเรียกจากศาลก็จะไป
แล้วก็เชื่อว่ายังมีพยานให้ครูปรีชาอีกเยอะค่ะ
เนี่ยจะไลฟ์หรือจะโชว์อะไรก็แล้วแต่นะคะโชว์มาได้เลยค่ะแต่พวกเจ๊สามคนยืนยันจะไม่มีใครถอนตัวแล้วพยานตัวจริงจะเพิ่มเต็มเต็มทุกช็อตเลยค่ะจะ
ไม่มีการถอยค่ะเพราะเป็นเรื่องจริงนะคะอันนี้วันที่
เจ๊เกียวยังไม่ทราบต้องขึ้นอยู่ว่าศาลท่านนัดหรือไม่ ถ้าท่านนัดพวกเจ๊ไปพร้อมทุกคนค่ะพยานในเหตุการณ์จริงพร้อมทุกคนค่ะไม่มีใครถอยอันนั้นเป็นข่าว
ลวงและมั่วเจ๊เกียวขออนุญาตเลยนะไม่เคยกลัวและไม่มีใครถอนตัวค่ะพวกเราสู้ค่ะ นี่
เจ๊เกียวบอกขอเป็นตัวแทนพูดแทนเพื่อน
เพราะว่าอีกสองเจ๊ไม่ขอพูดอะไรอีกแล้ว
ให้เจ๊เกียวเป็นตัวแทนผู้แทนเจ๊พัดเจ๊บ้าบินไม่คุยนะคะ
ถ่ายภาพโชว์ก็อยู่กันเหนียวแน่นนะฮะ
ก็เรื่องคดีความต่างในวันนี้เจ๊เกียวก็วิเคราะห์ไว้หลายอย่างนะคุณเขียนมาสอน
อย่างเอ๊ะทำไมทนายตั้มไม่มาวันนี้ที่ครูปรีชาฟ้องเรื่องละเมิดอำนาจศาล
เจ๊เกียวบอกว่าสงสัยจะไม่มีหลักฐานอะไรมาโต้แย้งมั้ง
ส่วนเรื่องที่มีคนบอกว่าพยานของครูปรีชาเนี่ยงอกเป็นถั่วงอกเลย
เจ๊เกียวบอกว่าก็ฝากบอกอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมท่านรองอธิบดีอัยการด้วยว่า
ถ้าจะชี้แนะอะไรก็อยากให้เป็นกลางอย่าหาพยานว่างอกเป็นถั่วงอก
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ครูปรีชามีพยานเยอะ
เนื่องจากครูปรีชามาซื้อสลากที่ตลาดไม่ได้ไปซื้อที่ห้องนอน
คนเห็นเยอะพยานเยอะก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แล้วก็ เรื่องที่มีคนวิจารณ์ต่อว่าแม่ค้าที่เป็นพยานให้กับครูปรีชาแม่ค้าขายหวยที่ตลาดเวสซิตี้เนี่ย
เจ๊เกียวบอกว่าอย่าคิดว่ามีแต่คนด่านะคนให้กำลังใจนี่เยอะนะส่งจดหมายมาเยอะมาก
แต่ไม่อยากเอามาให้ดูเพราะเดี๋ยวเขาจะเสียหายบางคนนี่เป็นถึงคนใหญ่คนโตก็เลยไม่อยากให้เขาถูกพาดพิงไปด้วย
บางคนเขียนจดหมายมาแนะนำข้อกฎหมายก็มี แล้วก็ทนายเดชาที่ก็เคยอยู่ทีมครูปรีชาเนี่ย
แต่ล่าสุดไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งเหมือนกับชักจะเอ็นเอียงไปทางหมวดจรูน
เจ๊เกียวก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้นะฮะเดี๋ยวฟังเจ๊เกียวนะครับ
เรื่องทนายเดชานะคะ อันนี้ถ้า ถ้าถามความเห็นของเจ๊เกียว
เจ๊เกียว ไม่ได้ฟังคลิปและไม่ได้ไม่ได้ดูรายการที่ทนายเดชาออกนะคะ
แต่เจ๊เกียวก็ มีเหตุผลส่วนตัวที่ถามว่า ทนายเดชาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ เขาจะสรุปวิเคราะห์
ก็แล้วแต่ความคิดของเขาแต่แต่ละคนนะคะเพราะว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ก็ไม่สามารถที่ว่าจะรู้เรื่องจริงได้ การสรุปผิดสรุปถูกเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ถ้าในมุมมองเจ๊เกียวไม่ถือสาอะไรเพราะในคดีความทนายเดชาไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วค่ะ
ถามว่าขอเลื่อนเนี่ย จริงๆแล้ว เจ๊เกียวก็มีนักกฎหมายอยู่ข้างหลังนะคะ
เขาบอกจะเก็บมาตั้งกวานแล้วล่ะค่ะ ว่าเขามีสิทธิ์เลื่อนไม่เกินสองครั้ง
แต่ถามว่าในมุมมองเจ๊เกียวเนี่ย เขาต้องเลื่อนอยู่แล้ว เพราะเขายังไม่มีหลักฐานอะไรเลย นะคะ
แต่ถามว่าเรื่องคลิปเรื่องอะไรเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องคลิปเรื่องโทรศัพท์เนี่ย จะเป็นของจริงหรือของตัดต่อเนี่ย
มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับการซื้อหวยสามสิบล้านนะคะ
พวกคุณนะไม่ละอายใจเหรอคะ ที่มามีบทบาท คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ความจริง นะคะ
คุณกำลังทำให้สังคมไทยปั่นป่วนนะคะ
ฝ่ายนู้นพยายามทำทุกอย่างที่คมคู่พยานนะคะ
โทรมาด่า ปล่อยคลิปอะไรที่ว่า พยานไม่ได้รู้เรื่องเลยปล่อยคลิปมาด่าสร้างเรื่องสารพัดสกปรกมากค่ะ
คุณไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนเลยหรือไง
ถ้าคุณแน่จริงเชิญมาตลาดนัดเลสซิตี้ได้เลยอย่ามาด่ารอบนอกมาได้เลยหน้าแผงเรารอคุณอยู่ทุกทุกคน
แต่ตอนนี้เจ๊เกียวขอตอบเลยนะคะ ในโซเชียลใน YouTube ในเฟซอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ไร้สาระค่ะ เป็นเรื่องที่มั่วทุกเรื่องเลยค่ะ
ฝ่ายพยานในเหตุการณ์ซื้อขายหวยเนี่ยไม่เคยกลัวค่ะ
เพราะเจ๊เกียวบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าใครได้ยินและเห็นแค่ไหนขอให้พูดแค่นั้นตามความจริง
และจะเกี่ยวฝากนิดนึง คุณปรเมศน่ะ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว และท่านออกข่าวบ่อยๆว่าพยานอะไรสามสี่สิบคนยังกระถั่วงอก
เจ๊เกียวขออนุญาตฝากนิดนึงนะคะ คุณปรเมศ
เจ๊เกียวนะเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดนัดครูปรีชาซื้อหวยตลาดนัดนะคะ ไม่ใช่ในห้องนอนหรือห้องน้ำนะคะ
คนที่เห็นเนี่ยคือชาวตลาดนัดต้องถึงอยู่แล้วค่ะ
แต่เจ๊เกียวไม่ทราบว่าใครเห็นมั่งเฉพาะหน้าแผงเจ๊เกียวก็เป็นสิบแล้วค่ะ
นี่เจ๊เกียวขออนุญาตตอบแทนเลยนะคะ ขอให้คุณชี้นำในสิ่งที่ถูกต้องหน่อยนะคะ
อันนี้เจ๊เกียวขออนุญาตเลยนะเจ๊เกียวจะไม่ให้ดูทุกหน้านะคะ
อันนี้ กำลังใจนะคะและคนที่ส่งมาเนี่ยนะคะเป็นทั้งทนายความนะคะนักกฎหมาย
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นนะคะส่งมาทั่วประเทศไทยล่ะบ้านเจ๊เกียวมีเป็นปึ้งเลยค่ะส่งทางไปรษณีย์นะคะ
อันนี้ ให้รู้ว่า คนขี้โกงเป็นยังไงนะคะ มีชื่อมีอะไรทั้งหมดนะนี่อันนี้มาจากจังหวัดอยุธยานะที่สื่อเห็นนี้นะคะอ่า
ทุกคนนะคะว่าต้องต่อสู้กับขบวนการขี้โกงอยากได้เงินของคนอื่นเขาต้องสู้แบบไหนถึงจะ
ถูกวิธีการอันนี้เจ๊เกียวขออนุญาตขอบคุณทางสื่อนะคะทุกท่าน
เจ๊เกียวมีผู้แนะนำด้านกฎหมายอยู่ข้างหลังเจ๊เกียวเป็นแสนค่ะ
แต่คนพวกนี้เขาทำความดีเขาไม่ได้อยากดังค่ะ
ไม่ได้ทำตัวเป็นปริงค่ะเจ๊เกียวขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
นี่วันนี้เจ๊เกียวชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โหนะฮะ ค่ะมาเต็ม
อ่าก็ไหนไหนก็เจอกันวันนี้ฮะเรื่องหวยสามสิบล้านครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ย
เกียวบอกว่าก็ปวดหัวพอแล้วไม่อยากมีปัญหางวดอื่นอีก
ฉะนั้นก็ฝากบอกท่านที่ซื้อหวยกับเจ๊เกียวเป็นหวยชุดห้าใบไปหน่อยนะครับ
มีผู้ซื้อเลขชุดห้าใบไปสามคนซื้อกับเจ๊เกียวนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาตรวจสอบแล้วพบว่าในห้าใบชุดนั้นที่ซื้อกันไปเนี่ย
มันมีหนึ่งใบที่เลขไม่เหมือนกับใบอื่นยี่ปั๊วทำมาผิด
คือชุดที่ซื้อกันไปคือชุดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดหกห้าเขารวมชุดห้าใบ ค่ะ
แต่มันมีใบหนึ่งที่มันเป็นเลขห้าศูนย์เก้าเจ็ดหกห้าอ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนที่ซื้อไปถ้าเกิดถูกรางวัลขึ้นมาห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดหกห้าเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะบอกอ้าวทำไมฉันได้แค่สี่ใบ อ๋อทำไมไม่ครบห้าใบ
เจ๊เกียวฝากบอกว่าถ้าจะเอามาคืนก็ได้นะเดี๋ยวเจ๊เกียวรับคืน
แต่ฝากบอกไว้ก่อนเดี๋ยวตอนตรวจเกิดถูกขึ้นมาแล้วจะบอกว่าเอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นยี่ปั๊วเขายอมรับมาแล้วว่าเขาจัดชุดแล้วเขาใส่ผิด
เลขนั้นถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ดิฉันว่าในมือดิฉันอาจจะถูกนะเนี่ย

คุณยุธยาตุ้มมีเอามาให้เมื่อกี้เลยก่อนเข้ารายการหน้าห้องส่งเนี่ยค่ะ

คือให้มาสามใบดิฉันใบหนึ่งคุณภาคภูมิใบหนึ่ง
คุณยุธยาใบหนึ่งที่ไปทำข่าวเจ๊เกียว
เจ๊เกียวจะแก้ตัวงวดที่แล้วไม่ถูก งวดที่แล้วไม่ถูก
อันนี้งวดหนึ่งมิถุนายนเดี๋ยวลุ้นนะคะขอบคุณเจ๊เกียวนะคะ